พนักงานสอบสวนสนบางเสาทงนะครับ
นำตัวนายจวะหรือว่าพงเทิดไทย
อายุยี่สิบสี่ปีฮะเป็นคนงานชาวกะเหลี่ยง
ออกจากห้องคุมขังสนบางเสาทง
เพื่อนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ยังจุดเกิดเหตุเป็นเครือหาดหรู

โดยเริ่มจากจุดห้องพักผู้ตายนะครับ
ต่อด้วยจุดตั้งวงดื่มสุรา
แล้วก็จุดที่ฝังอำพลางศพ
ซึ่งเป็นใต้คฤหาสที่เอาปูนมาโบก
ปิดบังอำพลางเอาไว้ฮะ
ที่เห็นไปก็เป็นช่วงที่ไปทำแผนนะครับ

พลตำรวจตรีเอกชัยบุญวิสุทธิ์
ท่านผู้บังคับการตำรวจนครบานเจ็ดระบุว่า
จากการสอบสวนนายจวะเนี่ยนะ
ให้การรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือสังหารผู้ตายจริง

เงินค่าจ้างที่ติดค้างอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท
แล้วก็นั่งดื่มสุรากันในวงสุรา

วันที่สิบกรกฎาคมนะครับ
ถัดมาเนี่ยก็หนีไปที่จังหวัดเชียงราย

ที่ช่วยฝังอำพลังศพถูกจับแล้วก่อนหน้านี้
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลเจ็ดนะฮะ

คำรับสารภาพจะจริงหรือไม่ยังไม่สามารถระบุได้
ข้อที่จริงขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานต่างที่ต้องนำมาประกอบ
ไม่ว่าจะเป็นผลการชนะสูตรศพอาวุธที่พบ
สภาพแวดล้อมของที่เกิดเหตุ

จะถูกดำเนินคดีในข้อหาเดียวกันก็คือ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและร่วมกันอำพลางศพครับ
ส่วนประเด็นที่มีการตั้งข้อสงสัยจากญาติของผู้ตายนะครับว่า

คือตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่เจอหลักฐานที่จะเชื่อมโยง
ถึงความที่จะเป็นไปได้
แต่ก็ได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบให้ครบทุกประเด็น
คลายข้อสงสัยให้กับญาติผู้ตาย
หลังจากทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ก็นำตัวส่งฝากขังที่ศาลนะครับในวันพรุ่งนี้ฮะ